ไปดูเรื่องนี้ก่อนเมื่อวานใครอ่านนะเรื่องที่
เจ้าหนี้ลูกหนี้แต่เป็นฝั่งลูกหนี้ที่โดนน้ำแข็งป่

คนยิงตอนนี้มามอบตัวกับตำรวจแล้วนะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่ผมบอก

ครับคาเดี๋ยวเบิร์ตจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังอีกทีหนึ่ง

ตอนแรกจำได้ว่าที่เล่าข่าวนี้ไปลูกหนี้เป็นคนทำเจ้าหนี้
ขับรถพุ่งชนทั้งอะไรนะยิงกระจกหลัง เออเอาปืนตีเอาปืนฟาดโอ้โห ใช่
บอกเลยนะ เมาและห้าวข่าวนี้จบยังไงคุณผู้ชมตามเบิร์ตมาครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายวรวัตรกรรมภัยร้ออายุยี่สิบสี่ปี
กับเมียก็คือนางสาวสุกัญญาชะอุ้มแสงอายุ
คุณสุกัญญาคนซ้ายเนี่ยนะ นี่นี่นี่นี่นี่
เจ้าหนี้นะที่เห็นนั้นเธอตั้งคันแปดเดือนนะ
ตั้งคันแปดเดือนฝั่งนี้เจ้าหนี้นะคุณผู้ชมดูให้ดีนะ
คืออาจจะงงใช่เหรอวะใช่ข่าวที่เคยดูเหรอวะ
ฝั่งเจ้าหนี้เจ้าหนี้เนี่ยนัดเคลียร์เรื่องเงินกู้กับนายสิริวัตรบุญส่งแก้ว
อายุสี่สิบสองปีเป็นฝั่งลูกหนี้นะนะครับได้รับบาดเจ็บถูกส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
เหตุเกิดนะครับที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเมื่อเย็นวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
คือเคลียร์กันไม่ลงตัวคุณผู้ชมเพราะว่าลูกหนี้เมาครับ
เมาแล้วคุยกันไม่จบฝ่ายเจ้าหนี้ก็เอาไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ขับรถกลับบ้าน
แต่ถูกลูกหนี้คุณผู้ชมฟังดีแต่ถูกลูกหนี้ที่มากับเพื่อนขับรถตามไล่ยิง
ฟังไม่ผิดครับ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้นางสาวสุกัญญาเจ้าหนี้นะ
นี่หัวพี่เขาแตกโอ้โหต้องเย็บนะเนี่ย

ทราบว่าสาเหตุมาจากหนี้ห้าพันบาท
ส่วนที่ฝ่ายลูกหนี้บอกว่าโอนเงินให้แล้วเออ
เขาโอนให้แล้วไม่ใช่เหรอพี่พี่สุกัญญาเขาโอนให้แล้วนี่

สุกัญญายืนยันเลยบอกไม่น้องนักข่าวพี่ยังไม่ได้รับเงิน

เนื่องจาก ฝ่ายลูกหนี้คุณผู้ชมฟังดีนะ
ฝ่ายลูกหนี้นี่มีเจ้าหนี้หลายคนโอนเงินผิด
โอนให้เจ้าหนี้คนอื่น
กัญญาก็เลยยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้

คนยิงใส่รถเจ้าหนี้น่ะคือนายชัยวัดอายุสี่สิบห้า
เฮ้ยใครอะ เกี่ยวข้องอะไรอะ
เข้ามอบตัวที่สพเมืองน่านสารภาพว่า
ก่อนเกิดเหตุคุณตำรวจผมตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่
กับนายสิริวัตรเนี่ยที่เป็นลูกหนี้เขาเนี่ย

แล้วพวกกับพวกผมเนี่ยกำลังจะไป

ไปทวงหนี้เหรอเฮ้ยรู้จักกันในวงเล่าเว้ย

ไป เมาไปนะคุณผู้ชม

ก็ขับรถไล่ตามเขายิงปืนลูกโม่จุดสาม

ขึ้นพอเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดขึ้นทำยังไงล่ะ
เฮ้ยท่าไม่ดีแล้วชุนละมุนหนีครับ

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณยี่สิบเมตร
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อเก่าหา

เมาเพิ่งรู้จักเขาในวงเล่า แล้วเขาบอกว่าไปตามทวงหนี้ ครับ
โหดอมไม่ใช่เล่นๆเว้ยร่วมกันฆ่าผู้อื่น มีปืนเครื่องกระสุนปืนและปืนพกไปในที่สาธารณะโดย ไม่มีเหตุอันควร โอ้โห ค่ะ
กระทำการโดยประมาททำให้รถผู้อื่นได้รับความเสียหายไว้ก่อน

คือสิริวัตรซึ่งเป็นลูกหนี้
ดันไปบอกชัยวัดว่าจะไปทวงหนี้

เมาซ่าขนอง

ร่วมกันฆ่าผู้อื่นยังไม่ต้องพูดถึง

ผมบอกว่าทุกข่าวเป็นอุทาหรณ์ครับ

หนี้ก็ไม่ใช่ลูกหนี้ก็ไม่ใช่